เอามาดูคลิปนี้หน่อยค่ะนี่ต้องบอกว่าจัดจ้านในย่านนี้มากเลย
เรานะขับรถยนต์เราขับสักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

นี่คุณผู้ชมวัยรุ่นที่เพชรบูรณ์
ขี่บิ๊กไบท์คุณผู้ชมลองเดาสิคะว่าเขาใช้ความเร็วเท่าไหร่
บางจังหวะนะใช้ความเร็ว สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อ ชั่วโมงอะค่ะอย่าเชื่อดิฉันดูคลิปนี้เองค่ะอุ้ย

ใช่ค่ะนี่แหละคุณผู้ชมถึงบอกว่าจัดจ้านในย่านนี้มากเลย
แต่ว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายมากเลย

ใช่ค่ะขับรถประมาทหวัดเสี่ยวมาก
นี่คุณดูนะขนาดว่าข้างหลังเนี่ย
ถ้าเกิดดูหน้าปัดเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบ สองร้อย กว่าแล้วคันหน้าจะเท่าไหร่อะคะ
โอ้โหเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นอย่างยิ่งเลยค่ะ
เป็นคลิปของสมาชิกภายในกลุ่มวัยรุ่นบิ๊กไบท์นะครับ

ขณะที่เพื่อนกำลังซิ่งบิ๊กไบท์
ตรงนี้ก็คือถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ดสระบุรีหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
หวาดเสียวไหมดอมหวัดเสียวไหมพี่อุ๋ย
หวั่นใจจังเลยอะ สิตัวเลข โอ้โห

ไต่ระดับขึ้นไปอะ พี่อุ๋ยลองดูนะคะโอ้ สองร้อยกว่าแล้วอะ สองร้อย

เออแล้วนี่ คันนี้ สองหกเก้า สองร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วคุณว่าคันหน้าล่ะ

คุณผู้ชมเคยดูโฆษณาของสสไหม

ทัศนวิสัยด้านข้างทั้งซ้ายทั้งขวามันจะแคบลงฮะ ใช่
ใช่ค่ะแล้วมันเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุมากนะ
คุณคิดดูนะว่าถ้าเกิดว่าพลาดพลั้งขึ้นมาเนี่ย
มอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นเนื้อหุ้มเหล็กนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นอะไรไปคนที่เสียใจคือใครคะพ่อแม่
แล้วถ้าเกิดว่ามันลุกลามบานปลายไปเฉียวชนคันอื่น
เขาเดือดร้อนขึ้นมามันเป็นเรื่องอื่นเลยนะคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะโอ้โหแล้วบางคลิปเนี่ยอย่างที่พี่อุ๋ยบอกอะยกล้อด้วย ยกล้อด้วยนะคะ ครับ
แต่ น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับชาวเพชรบูรณ์อันนี้ดีจังหวะยก ล้อโ หอุ้ยนี่นี่นี่ยกโชว์เลยพอคุณปุ้ยปุ๊บพูดปุ๊บยกโชว์เลย
ไม่ทันขาดคำอะค่ะ ค่ะ ขับว่าเร็วแล้วขับหวาดเสียวอีก ค่ะ และที่บอกว่าน่าจะเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวจัง
เพชรบูรณ์ ไปให้สุดแล้วหยุดที่โรงพักค่ะ ยังไงคะ

Game over นี่สามคนค่ะ อาการเปลี่ยนไปไหม จากตอนขับเร็วอะค่ะ ครับ
ได้บทเรียนไปเลย อ่าใช่ค่ะเมื่อวานนี้ค่ะล่าสุดนะคะ
ร้อยตำรวจเอกวัชระทูปทองรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามปฏิบัติหน้าที่งานจราจร
สพบึงสามพันของเพชรบูรณ์นะคะไปตามจับกลุ่มวัยรุ่นนี้ได้แล้วนะคะ
สามคนประกอบด้วยธวัชชัยโยธินแล้วก็สงกรานสามคนเนี่ย
เป็นชาวเพชรบูรณ์ทั้งหมดเลยนะคะเป็นลูกหลานชาวเพชรบูรณ์
แล้วก็ยอมรับแต่โดยดีอ๋อต้องยอมรับแล้วล่ะค่ะ
หลักฐานคาตาแบบนี้นะคะเออเป็นเป็นคนที่อยู่ในคลิปที่ขี่บิ๊กไบท์เร็วจริงจริงนะคะ
เบื้องต้นตำรวจเองมีการแจ้งข้อกล่าวหาขับรถประมาทหวาดเสียว
แล้วก็ขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
เพื่อนี่ค่ะเป็นของกลางส่งมอบให้กับอายการแล้วก็สารต่อไปในการสั่งฟ้อง
โอ้โหบิ๊กไบท์คันตั้งแพงพี่ไม่อยากจะขับนานเหรอ
ขับเร็วแบบนี้เนี่ยอายุไม่น่ายืนนะต้องเตือนไว้เลยนะครับ
เราเตือนเนี่ยด้วยความเป็นห่วงจริงนะคะด้วยความเป็นห่วงจริงค่ะ